มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
ผัวตามง้อเมียไม่สำเร็จใช้วิธีการคือ
ค้างเมียอยู่ในบ้านสี่คนค่ะและปรากฏว่าหนึ่งในสี่คนค่ะมีเด็กชายอายุสี่ขวบติดอยู่ด้วย
ทีนี้เขาก็หิวสิคะเขาทำไงไปเอาข้าวบูดนะคะข้าวบูดมามากินประทังชีวิตนะคะ
เป็นภาพตำรวจสภหาดใหญ่ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือ
สมาชิกสี่คนที่ติดอยู่ในบ้านหลังนี้ละค่ะตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในสี่คนมีเด็กชายวัยสี่ขวบรวมอยู่ด้วย
ก็หิวข้าวหิวโซกันเลยทีเดียวนะแล้วคุณคิดดูสิ
ว่าข้าวมันก็บูดมันทำอะไรไม่ได้เขาต้องเอาข้าวบูดมากิน
บ้านเนี่ยเป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้นอยู่ในซอยประสานมิตร
ย่านชุมชนท่าเคียนเขตเทศบาลเมืองหัดใหญ่
ประตูเนี่ยประตูบ้านมีสองชั้นถูกไหมคะเป็นลูกกรงเหล็กเมื่อสักครู่
ชั้นในเป็นประตูกระจกส่วนด้านนอกเนี่ยถูกล็อกด้วยแม่กุญแจ
ทำให้สี่คนที่เขาอยู่ในบ้านไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้
ตำรวจเองก็เลยต้องประสานกู้ภัย
นำครีมขนาดใหญ่เนี่ยแบบนี้ค่ะ
ไปตัดกุญแจออกเลยนะคะ
ใช้เวลาไม่กี่นาทีกุญแจมันก็หลุดออกมาได้
ตัดออกมาได้และสามารถช่วยเหลือทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับคุณอารยาขำสุกอายุ สี่สิบสี่ ปี
เล่าบอกว่าคนทำเนี่ยไม่ใช่ใครแล้วค่ะ
ชื่อว่านายเดี่ยวอายุสามสิบห้าปีเป็นอดีตสามีที่เลิกรากันไปสองปี
แต่พักหลังเริ่มแวะเวียนมาเกี่ยวข้องคือมาง้อขอคืนดี
เพราะเริ่มมีปัญหากับภรรยาใหม่ที่ทะเลาะกันบ่อย
ก็จะกลับมาตายรังจะกลับมาหาเขาเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็นำของมาฝากพยายามมาคุยด้วย
แต่คุณอารยาบอกว่าไม่เอาเข็ดหลาบ
หลังจากนั้นค่ะก็มาคมครูนะบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำร้ายร่างกาย
สุดท้ายแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
ล็อกประตูทำทีว่าจะมาขอคุยกับน้องชาย
อ้างว่าสนิทกับน้องชายตัวเองแต่สุดท้ายไม่ค่ะ

ไม่รับโทรศัพท์เขาเขาต้องการเข้ามาหาต่องเขาบอกเขา
เจ้าของบ้านคือชื่อต๋องเขาไม่ต้องการจะคุยธุระกับต๋องแล้วเราก็ส่งข้อความว่าถ้าจะคุยกับต๋องคือต้องให้เจ้าของบ้าน
เราไม่เปิดประตูให้เขาก็มาล็อกเลย ค่ะเพราะเรานอนอยู่กันนอนอยู่ข้างบน แล้วกินกันยัง
กี่ชั่วโมงแล้วนี่ ต้องเพิ่งมารู้ตอนได้สองชั่วโมงนี่กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ แล้วกินอะไรกันบ้างยัง ตอนนี้ก็บ่ายสอง

วนเวียนนั่นแหละ เออ

คือเลิกแล้วไปมีเมียใหม่แล้ว
แต่ตอนคบกันเคยทุบตีทำร้ายเขา

พอไปมาหากับเมียใหม่ก็มาเทียวไร้เทียวขือ

เออคุณอารยาบอกดิฉันไม่ใช่ของตายนะครับ
พอมีปัญหากับเมียใหม่แล้วจะกลับมาตายรังกินของเก่าเนี่ย
ทีนี้คุณอารยาเล่าต่อบอกว่า

ด้วยความหิวตนเองกับหลานชาย

วิธีอุ่นข้าวผัดที่เริ่มบูดแล้วอะ

แล้วรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ
ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่อดีต

ก่อนหน้านี้ก็เคยก่อเหตุมาแล้วด้วยสองครั้ง
เบื้องต้นตำรวจให้ผู้เสียหายตอนนี้ไป
แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักก่อนหากอดีตสามีมาหาเรื่องอีก